ถ้าคุณผู้ชมยังจำกันได้เมื่อหลายวันก่อน

เด็กอายุสิบสี่ปีขับรถจักรยานยนต์มาคนเดียวจากเลย

สุดท้ายเป็นเรื่องโอละพ่อไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับ
ล่าสุดเด็กรายนี้เดินทางกลับถึงบ้านเรียบร้อยแล้ว
ท่ามกลางความดีใจของทุกคนในครอบครัว
พร้อมทั้งฝากขอโทษตำรวจที่ได้โกหกไปด้วยนะครับ
นี่คือนาทีแห่งความดีใจของผู้เป็นพ่อนะครับ
ขณะที่พาลูกชายอายุสิบสี่ปีเดินทางกลับถึงบ้าน
ทันทีที่ลงจากรถก็เข้าไปกอดกันรับขวัญลูกอย่างที่เห็น
แล้วก็พากอดกันเดินเข้าบ้านทันทีครับ
ก่อนหน้านี้เด็กชายคนนี้ขี่รถจักรยาน
นต์ออกจากบ้านที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยมุ่งหน้า

ระหว่างทางตำรวจสนพระอินราชาก็เข้าไปช่วยเหลือ
เนื่องจากว่าขับขี่เปลี่ยนเลนเกือบถูกรถหลายคันชน
พันธุ์ตำรวจเอกสมบัติชูชัยยะรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ทราบจากการบอกกล่าวของเด็กชายในตอนนั้นนะครับว่าต้องการจะไปตามหาพี่ชายที่กรุงเทพ
เพื่อให้กลับมาร่วมงานศพของพ่อ
จึงได้ช่วยเหลือแนะนำเส้นทางแล้วก็ซื้อข้าวให้รับประทาน
จัดหาหมวกกันน็อกให้ด้วยนะครับแล้วก็ให้เงินช่วยเหลือไปส่วนหนึ่ง
สำหรับเป็นค่าน้ำมันในการเดินทางกลับบ้าน
แล้วก็มีกระแสโพสต์เห็นใจเด็กชายคนนี้อย่างกว้างขวางและรวดเร็วมากในโลกออนไลน์ครับ
ก่อนจะมาทราบภายหลังนะครับว่าเด็กชายคนนี้กุเรื่องขึ้นมา
เพราะสาเหตุที่เดินทางออกจากบ้านครั้งนี้ถูกชายคนหนึ่งหลอกให้ไปทำงานที่กรุงเทพมหานคร
โดยอ้างว่าได้เงินดีและห้ามบอกคนทางบ้าน
แต่เมื่อขับรถไปตามนัดกลับไม่พบชายคนดังกล่าว
เพราะว่าได้ปิดเว็บหลบหนีไปแล้วหลังเกิดกระแสในสังคมออนไลน์ครับ
พี่เขาก็แชทมาหาว่าจะได้งานทำดีๆนะครับ แล้วก็ไม่ต้องบอกพ่อกับแม่
แล้วก็ผมก็ขี่รถ ผมก็ตัดสินใจขี่รถ เครื่องไปนะครับ
ที่จะไปทำงานอยู่ที่สวนลุมพินีนะครับ เขาก็แชทมาตลอดทั้งทางไปเรื่อยแล้ว
บอกทางไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเขาก็บอกว่า ถ้ามาแล้ว
ก็ให้มาถึงมาถึงลุมพินีนะครับ แล้วตอนนั้นผมก็หลงทาง หลงทาง นะครับ บ่กิน บ่กิน
ไป น่าจะไป ทางบางกะปินู่นนะครับ เด็กชายคนนี้ยังบอกอีกว่าหลังจากที่ไม่พบชายคนที่นัดเอาไว้นั้น
จึงได้เดินทางกลับบ้านจนไปพบครูคนหนึ่งที่ตลาดเทศบาลตำบลด่านซ้าย
เรียกให้หยุดรถแล้วก็โทรศัพท์ไปให้พ่อมารับพ่อของเด็กชายจึงนำรถกระบะไปรับกลับบ้าน
เรียกขวัญตามความเชื่อของชาวบ้านแม่ของน้องก็บอกว่าตัวเองนั้นไม่ต้องการอะไร
ลูกชายกลับมาอย่างปลอดภัยก็ดีใจแล้วจนพูดไม่ออกได้คุยกับลูกแล้ว
สัญญาว่าจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว
ส่วนสาเหตุที่ลูกชายหนีออกจากบ้านและต้องโกหก
มาจากการถูกเพื่อนในแชทไลน์หลอกให้ไปกรุงเทพมหานคร
และบอกให้โกหกตำรวจตรงนี้จึงฝาก
ขออภัยตำรวจพระอินราชาเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ